มีความรุนแรงเกิดขึ้นภายในครอบครัวนะคะ
เป็นเหตุพี่ชายแทงน้องชายจนเสียชีวิต
ตำรวจควบคุมตัวได้นะคะนำตัวมาสอบสวน
พี่ชายให้การรับสารภาพบอกว่าทำไปจริง
ที่ทำไปเพราะว่าเห็นน้องชายเข้าไปต่อว่าแม่
เข้าไปปลาของใส่แม่เพราะแม่เนี่ยไม่ให้เงินเห็น
แบบนั้นรู้สึกไม่พอใจเข้าไปตักเตือนก่อน
แล้วก็เกิดการทะเลาะกันนะคะจนลงมือก่อเหตุค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะจะเห็นช่วงที่พี่ชายกับน้องชายเนี่ยทะเลาะกันก่อน
แล้วก็จะเห็นว่าคนที่นอนกองอยู่กับพื้นนั่นเป็นน้องชายนะคะ
แล้วพี่ชายก็เดี๋ยวจะเตะซ้ำเข้าไปอีกเนี่ยสองถึงสามครั้ง
หลังจากนั้นก็เดินเข้าบ้านไปเลยนะคะโดยที่ไม่ทราบว่าน้องเนี่ยเสียชีวิต
กล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะจับภาพให้เห็นน้องชายอายุยี่สิบสองปีนะ
ส่วนพี่ชายอายุสามสิบปีพี่ชายเนี่ยแทงน้องจนล้มก่อน
แล้วก็เตะซ้ำหลายครั้งจนน้องเสียชีวิต
หลังจากตำรวจได้รับแจ้งเหตุรีบไปเลยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในซอยเรวดีตำบลตลาดขวัญอำเภอเมืองนนทบุรีค่ะ
ตำรวจสพเมืองนนท์ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ
นอนตะแคงเสียชีวิตมีบาดแผลถูกแทงด้วยเหล็กขูดชาร์ปนะคะ
ที่ชายโครงด้านขวาหนึ่งแผลผู้ก่อเหตุเป็นพี่ชายนั่งรอมอบตัวอยู่เลยค่ะ
ซึ่งพี่ชายให้การกับตำรวจบอกว่าก่อนเกิดเหตุอยู่ในห้อง
น้องชายกลับมาจากข้างนอกเดินตรงเข้ามาหาแม่
มาขอเงินแม่ห้าสิบบาทบอกว่าจะเอาไปจ่ายค่ารถ
แต่แม่บอกว่าไม่มีทำให้น้องชายไม่พอใจค่ะ
ด่าแม่ปลาของใส่แม่ทำร้ายแม่
พี่ชายก็เลยออกมาต่อว่าน้องชายหลังจากนั้นชกต่อยกันค่ะ
แต่ผู้ตายแต่สู้ผู้ตายไม่ได้หมายถึงพี่ชายเนี่ยสู้น้องชายไม่ได้นะคะ
ก็เลยกลับเข้าไปในห้องไปหยิบเหล็กขูดชาร์ฟมาแทงน้องชายหนึ่งครั้ง
น้องชายล้มลงก่อนที่หน้าประตูรั้วบ้าน
หลังจากนั้นตามไปซ้ำด้วยการเตะอีก สองถึงสาม ครั้งแล้วก็เดินกลับห้องไปเลย
ส่วนน้องชายไม่ได้เสียชีวิตที่หน้าบ้านนะ
เดินกลับเข้ามานอนที่เตียงและเสียชีวิตในภายหลังนะคะ

ก็โดนเขาต่อยมีดอยู่บนหลังหลังตู้ในห้อง อยู่ในเก๊ะมัน เป็นเหล็กขูดชาร์ป ในห้อง ออกมาแล้วเขาก็ มันเป็นมีดหรือเป็นเหล็กขูดชาร์ป เหล็กขูดชาร์ป
ขณะที่นางปรางทิพย์อายุห้าสิบหกปีเนี่ยนะคะซึ่งเป็นแม่เนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้ตายมาขอเงินค่ะบอกว่าจะไปจ่ายค่ารถ
แต่แม่บอกว่าไม่มีก็เลยถูกทำร้ายร่างกาย
และที่ผ่านมาถูกทำร้ายร่างกายเป็นประจำเวลาที่ขอเงินไม่ได้
ส่วนลูกทั้งสองคนช่วงที่ทะเลาะกันแล้วก็เกิดเหตุแทงกันเนี่ย
แม่บอกว่าไม่เห็นนะคะเพราะว่าเหตุการณ์นี้มันไปเกิดขึ้นที่หน้าบ้าน
เมื่อน้องชายเดินกลับมาตายที่เตียง
ตัวเองเป็นคนเดินไปเห็นก็คือแม่เนี่ยนะคะ
ตกใจค่ะวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
สำหรับลูกชายคนเล็กซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตนะคะ
ข้อมูลเพิ่มเติมก็คือมีอาการป่วยทางจิต
เคยไปรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญาแต่กลับมาแล้วไม่ค่อยกินยาตามที่แพทย์สั่งค่ะ
มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วนะคะ เป็นคนสมาธิสั้น
ตอนที่ไปเรียนช่างกลก็กินสี่คูณร้อยหมายถึงน้ำต้มใบกระท่อมนะคะ
ก็เลยทำให้สติไม่ดีเข้าไปอีกนะคะและเคยถูกตำรวจจับหลายครั้งด้วย
ส่วนผู้ก่อเหตุที่เป็นพี่ชายเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ